เผื่อว่าใครเนี่ยอยากจะไปดำน้ำดูปากการัง
ไปท่องเที่ยวทางทะเลแม้ว่าช่วงนี้ยังไปไม่ได้
แต่คุณผู้ชมฟังข้อมูลนี้ก่อนนะคะว่า
ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวทะเล
คุณผู้ชมคะต้องเลือกครีมกันแดดให้ดีค่ะ

มีสารเคมีที่เป็นอันตรายแล้วก็
ระวังถูกปรับถึงหนึ่งแสนบาทนะคะ
รายละเอียดเป็นยังไงติดตามกันเลยกับชิสามาแชร์

เรื่องนี้ต้องแชร์เลยคุณผู้ชม

ทะเลเนี่ยคือแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งนะคะ
หลายคนชื่นชอบโดยเฉพาะทะเลทางใต้

ครีมกันแดดบางชนิดบางยี่ห้อเนี่ย

ที่อยู่ภายในท้องทะเลไทยด้วย

เพราะฉะนั้นก็เลยมีข้อมูลวิชาการออกมาบอกว่า
สารเคมีหลายชนิดที่พบในครีมกันแดดส่วนใหญ่
จะทำให้ปากการังเสื่อมโทรมลง
ดูสิจากสีสวยอะ
มันกลายเป็นตุ่นดูไม่สวยไปเลย

ทำให้เกิดการทำลายตัวอ่อนปาการัง

และทำให้ปากการังฟอกขาว
มันก็หมดความสวยงามระบบนิเวศก็เสียด้วย

เพื่อเป็นการสงวนอนุรักษ์และคุ้มครอง

ไม่ให้เกิดความเสียหายต่อปากการัง

ห้ามนำและใช้ครีมกันแดด

ที่เป็นอันตรายต่อปากการัง

คุณผู้ชมฟังเพลินไปก็ได้นะคะ

คุณดูสิว่าฉลากผลิตภัณฑ์น่ะ

ครีมกันแดดตัวไหนที่ไม่ทำร้ายปากการัง
เขาก็จะเขียนรายละเอียดบอกไว้ น่าจะมีแหละ

เป็นกลไกที่เขาจะต้องบอก

ถ้าใครไม่รู้หรือว่าฝ่าฝืนนะคะ
ก็จะมีความผิดตามมาตรายี่สิบค่ะ
แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ

ซึ่งมีการบังคับใช้ไปแล้วนะคะ

นายธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยาน

บางท่านอาจจะพอทราบเรื่องนี้มา สองสาม วันแล้ว

แต่ก็ให้เราได้รับรู้เอาไว้ว่า
ทะเลไทยบ้านเราเนี่ยสวยงามมาก
เราก็คือคนหนึ่งที่จะช่วยอนุรักษ์ได้
ไม่ใช่แค่ไม่ทิ้งขยะลงทะเล
การทาครีมกันแดดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย

เดี๋ยวร่างกายของเราก็ผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิว
เรียกว่ารักตัวเองอย่าลืมรักโลกด้วย

ใช่อยากไปดำน้ำแบบนี้เนอะ

วันหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้กลับไปท่องเที่ยวกัน
แต่ว่าช่วงนี้ก็ให้ธรรมชาติฟื้นฟูตัวเอง

เราก็อย่าลืมช่วยกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะคะ